ส่วนเหตุการณ์นี้ที่นนทบุรีค่ะก็ต้องตามล่าตัวสามีที่ก่อเหตุอย่างโหดเหี้ยมนะคะที่เอาค้อนทุบหัวภรรยาจนเสียชีวิตแล้วตัวเองก็หลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นนทบุรีค่ะคือพบศพตั้งแต่เมื่อวานผู้ก่อเหตุคือสามีและทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาด้วยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่พบศพนางสาวสรารัตน์หรือกวางอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะในห้องน
ชั้นสองของบ้านในตำบลปลายบางที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเมื่อวานสภาพศพนอนตะแคงหน้าคว่ำกับที่นอนเลือดไหลจากศีรษะ
ในห้องมีร่องรอยการต่อสู้และมีคราบเลือดที่ผนังห้องนะคะ
อาวุธที่ใช้ก่อเหตุคือค้อนค่ะ
ค้อนเปื้อนเลือดตกอยู่ที่พื้น
ผู้ก่อเหตุคือสามีของผู้เสียชีวิต

ทุบหัวค่ะจนภรรยาเสียชีวิต

ปิดมานะคะจากบ้านเพื่อนบ้าน

นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีนายไพโรธ

ที่ไปยืมมาค่ะหนีออกจากหมู่บ้านไป ครับ

หนีไป นี่นะคะ

เบื้องต้นก็ได้ข้อมูลมาว่า

ดื่มเหล้า อยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน

จนเสียชีวิตแล้วตัวเองก็ขี่รถจักรยาน

เอาไว้ด้วยนะคะเพราะผู้เสียชีวิต
อายุน้อยกว่าผู้ก่อเหตุ

นายไพโรธผู้ก่อเหตุอายุสี่สิบสี่
ก็อาจจะระแวงว่าภรรยาจะมีคนอื่นหึงหวงอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
เราตามเรื่องให้ต่อนะคะเราส่งคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าจริงแล้วบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านร้าง
ตัวผู้เสียชีวิตกับสามีแอบเข้าไปใช้เป็นที่อยู่อาศัย
สภาพบ้านค่อนข้างสุดโทรมค่ะนี่เป็นแบบนี้นะคะ
บันไดทางขึ้นชั้นสองก็ผุพังแบบนี้ค่ะขึ้นแทบไม่ได้อะค่ะ
ขึ้นยากมากนะคะบันไดพังแบบเนี้ย
เอาเหมือนบันไดอื่นไปพาดแทนบันไดเดิมที่มันพังแล้ว ครับ
ขึ้นลงทุลักทุเล ที่นอนมีคราบเลือด
ตามฝาผนังตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ
ขึ้นไปชั้นสองบนที่นอนก็มีคราบเลือดแบบนี้
ก็มีเศษของเก่ามีอะไร มีขวดเหล้าเป็นเหล้าสี่สิบดีกรี
อยู่ในกระสอบเยอะมาก เหล้าเยอะมากนะคะ
ในบ้านหลังนี้ที่เป็นบ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
ขวดเหล้าทั้งหมดเป็นของนายไพโรธผู้ก่อเหตุ
ที่มันเยอะก็เพราะว่าดื่มทุกวันค่ะ

แล้วที่ฆ่าภรรยาก็สาเหตุจากการเมานั่นแหละ
เมาแล้วทะเลาะกับภรรยาเอาค้อนทุบหัวภรรยา
เราได้คุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันด้วยนะคะ
เล่าให้ฟังว่าสามีพระยาคู่นี้มาอยู่บ้านร้างหลังนี้ได้สองเดือนแล้ว
แต่ทะเลาะกันบ่อยเพราะว่าสามีเมาหนักเกือบทุกคืนเลยค่ะ
ทุบตีภรรยาเป็นประจำวันเกิดเหตุบ้านเพื่อนบ้านเขาก็กินเลี้ยงกันเปิดเพลงเสียงดัง
ก็เลยไม่รู้ว่าสามีพระยาคู่นี้เขาทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้ยิน
คุณจ๋านักข่าวของเราไปคุยกับพี่สาวของผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นคนแรกที่พบศพ
เล่าให้ฟังว่าทั้งคู่เขามีอาชีพขายผัดไทยอยู่ตามตลาดนะคะ
เมื่อวานนี้ก็ไปที่หน้าบ้านของน้องชายได้ยินเสียงแมวร้องเสียงดังมาก
ก็เลยคิดว่าแมวคงหิวเลยเรียกน้องสะพ้ายเรียกเท่าไหร่ไม่มีเสียงตอบรับ
ก็เลยเข้าไปดูในบ้านไปดูในห้องนอนพบร่างน้องสะพ้ายโดนค้อนทุบหัวเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
หลังจากนั้นก็เลยมาเอกใจว่าเอ๊ะ ตอนแปดโมงเช้า น้องชายมาขอกุญแจรถจักรยานยนต์ของเธอไป
บอกยืมหน่อยแต่ไม่ได้บอกว่ายืมไปไหน แล้วจนตอนนี้ก็ยังไม่กลับมา แล้วก็เป็นรถที่เนี่ยขี่หนีไปหลังก่อเหตุนะคะ อืม
เธอก็เลยบอกว่าเอาจริงไม่รู้นะว่าเขาทะเลาะอะไรกันมีปัญหาอะไรกันเสียใจมากคือน้องสะใภ้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนดีจริงๆ
ก็ไม่คิดว่าน้องชายตัวเองจะโหดร้ายขนาดนี้ค่ะฝากบอกเลยฝากบอกผ่านนักข่าวเลยค่ะว่าถ้าน้องชายดูข่าวอยู่นะ มอบตัวเถอะ
แมวมันร้องไงแล้วแมวมันร้องง้าวง้าวก็เดินขึ้นไป ไม่ใช่เดินนะต้องคานขึ้นไปเห็นไหมสภาพบันได คานขึ้นไปเลยพอไปถึงปุ๊บแมวมันพอยืนขึ้นได้แมว ขึ้นได้แล้วแมวมันก็วิ่งตามประตูมันปิดแล้วมันแง้มนิดนึงก็เลย ผลักประตู ไปเห็นก็เลยว่าน้องกวางน้องกวางตื่นที่ลูกขยำข้าวให้แมวลูกเองร้องแล้ว
ทีมข่าวของเราได้คุยกับอดีตภรรยาของนายไพโรธผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
คือวันนี้เธอไปให้การกับตำรวจเธอบอกว่าเมื่อวานตอนเก้าโมงเช้า
นายไพโรธไปหาเธอกับลูกที่ตลาดชุมพลพัฒนาอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
พอมาถึงนายไพโรธกอดลูกเลยค่ะ กอดแน่นเลย ครับ
แล้วบอกเธอว่าขอแลกรถจักรยานยนต์ของเธอกับรถจักรยานยนต์ของพี่สาวที่ยืมมาได้ไหม
เธอก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะก็ให้ไปก็เลยกลายเป็นว่าได้แลกรถจักรยานยนต์กัน
จากนั้นนายไพโรธพาลูกไปกดเงินพอกลับมาส่งบอกรักลูกใหญ่เลย
แล้วก็พูดว่า เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าคิดถึงพ่อ ครับ
ให้ไปหาพ่อที่เรือนจำนะ นี่มาสั่งเสียกับลูกไว้แบบนี้ค่ะ โอ้โห
อดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุบอกว่าเห็นรอยเลือดที่คอที่ข้อศอก
ก็เลยถามนายไพโรธไปว่าทะเลาะกับเมียเหรอ
คือนายไพโรธขี้หึงไงคะคือเธอรู้ว่านายไพโรธขี้หึงถึงจะเลิกลากันไปแล้ว
ก็ชอบโทรมาคุยโทรมาอะไรแบบเนี้ยเธอบอกเธอเห็นรอยเลือดชัดเลยอะค่ะ เขาหึงหวงนะเท่าที่เท่าที่แบบเขาทะเลาะกันเขาโทรมาให้เรา
คือเขาหึงเมียเขาเหมือนกับว่าเขาหลอนเขาจิตตกคิดไปเองว่าเมียมีชู้ถ้าคิดว่าเมียน่ะไปคบคนอื่นแล้วมีคนอื่นมาชอบอะไรอย่างนี้แหละคือเขาจะคิดอยู่อย่างเงี้ยเราก็เลยว่ามันไม่
ใช่หรอกคิดไปเองหรือเปล่า เออแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเป็นอีกแล้วเนี่ยเข้าใกล้มันไม่ได้เลยมันเหมือนมันมีคนอื่นก็อยู่ด้วยกันทุกตลอดยี่สิบ ครับ
โมงอะมันจะเอาเวลาไหนไปแบบโทรศัพท์เนี่ยเฮียก็ไม่ได้จับ คือล็อกหน้าจอไว้ตลอดมันจะเอาเวลาไหนไปอย่างเงี้ยเราก็ยังบอกว่าคิดไปเอง
คุณผู้ชมคะดูภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
มันก็จะสอดคล้องกับคำให้การของอดีตภรรยาผู้ก่อเหตุภาพนี้ค่ะ
นายไพโรธผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง
ก็ตรงกับคำบอกเล่าของอดีตภรรยาที่บอกว่าไปขอแลกรถจักรยานยนต์ใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมคะกรอบหน้ารถจักรยานยนต์มันคนละสีกันเนอะเนี่ยค่ะ

ก็เลยตรงกันว่าไปขอแลกขอสลับรถหลังจากก่อเหตุ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
ก็เลยบอกว่าตอนนี้ศาลจังหวัดนนทบุรีขออนุมัติศาลออกหมายจับ
นายไพโรธสิงห์ทองผู้ก่อเหตุข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็มีรายงานเข้ามาล่าสุดนะคะว่าตำรวจชุดสืบสวน
รู้แล้วว่านายไพโรธไปหลบอยู่ที่ไหน ครับ
อยู่ระหว่างประสานญาติให้เกลี้ยกล่อมพาเข้ามอบตัวค่ะ